ดูอีกเรื่องหนึ่งเจ้าหน้าที่ขยายผลเข้ายึดทรัพย์ป่าดอยนะคะ
ถือว่าเป็นแก๊งค้ายาเสพติดรายใหญ่ในภาคเหนือเลย
เพราะว่าถูกจับกลุ่มพร้อมด้วยของกลางเนี่ยเป็นไอซ์ถึงห้าร้อยกิโลกรัม

ทรัพย์สินที่ได้มีมูลค่าถึงกว่า หกสิบ ล้านบาท
ตอนนี้ก็เตรียมขยายผลเพื่อจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการต่อไปค่ะ
ความคืบหน้าหลังจากช่วงเช้าที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปราม
ยาเสพติดภาคห้าหรือปปสภาคห้าและตำรวจภูทรภาคห้านะคะ
ได้นำหมายสารแบ่งกำลังเข้าตรวจค้นบ้านเครือขายยาเสพติดสองจุด
ก็คือหอพักถนนเจ็ดยอดอยู่เย็นซอยเก้าตำบลช้างเผือก
ส่วนอีกจุดเนี่ยไปตรวจค้นบ้านหรูในพื้นที่ตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองเชียงใหม่
ก่อนจะสามารถอายัดทรัพย์สินทั้งหมดก็คือบ้านพร้อมโฉนดที่ดิน
สมุดบัญชีธนาคาร อาคารหอพักย่านถนนเจ็ดยอด แล้วก็ทรัพย์สินที่มีค่าอื่นๆอีก
มูลค่าถึงกว่า หกสิบ ล้านบาทนะคะ
ทางด้านของพลตำรวจตรีพานุเดชบุญเรืองรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าเปิดเผยนะครับว่า
การเข้าอายัดทรัพย์สินครั้งนี้สืบเนื่องมาจากว่าวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ชุดจับกลุ่มก็จับกลุ่มนายสุชาติเทียนชัยพันนาอายุห้าสิบหกปี
ขณะขับรถกระบะนำไอซ์ห้าร้อยกิโลกรัมยาบ้าอีกกว่าเจ็ดแสนเมตรรวมมูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
บรรจุใส่กล่องผลไม้แช่อิ่ม
แล้วก็จะไปส่งที่บริษัทนิ่มซีเสงจำกัดซึ่งเป็นบริษัทขนส่งเอกชน
เพื่อส่งให้กับเครือข่ายในพื้นที่จังหวัดสงขราครับ
ทางผู้ต้องหาเนี่ยนะคะเขาสารภาพว่าลักลอบขนยาเสพติดมาแล้ว หกถึงเจ็ด ครั้ง
พร้อมยังซัดทอดผู้ว่าจ้างก็คือนายทยเทพโปติหรือป๋าดอย อายุ ห้าสิบสอง ปี
ซึ่งต่อมาตำรวจได้ออกหมายจับแล้วก็ขยายผลพบว่าป๋าดอยเนี่ยมีทรัพย์สินดังกล่าว
ก็เลยเข้าอายัดทรัพย์ทั้งหมดเลยค่ะ
นอกจากนี้ตำรวจยังมีหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงนายประพลคำนุง
ซึ่งเป็นหุ้นส่วนเพื่อนร่วมเครือข่ายอีกคนของนายทัยเทพโปติ
ซึ่งลักลอบลำเลียงยาเสพติดมาจากแนวชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน
แล้วมาพักไว้ในตัวเมืองเชียงใหม่
ซึ่งทั้งสองคนถูกศาลจังหวัดเชียงใหม่ออกหมายจับไปแล้วนะคะ
ถือเป็นผู้ใช้จ้างวานนายสุชาติเทียนชัยพัฒนา
ให้ขนยาเสพติดล็อตใหญ่ดังกล่าวค่ะ ผู้กระทำความผิดอีกสองคน นะครับก็คือนายทันเทพโพติ กับนายประพลคำนุงนะครับซึ่ง เป็น ผู้ใช้จ้างวานนะครับในในสุชาติ
ทียนชัยพัฒนาในการนำยาเสพติดจำนวนดังกล่าวมาส่งที่นิ่มซีเซ็ง
แต่ในกรณีเรื่องของการ ยึดทรัพย์ผู้ต้องหา
คือนายธัญเทพโกติที่ถูกออกหมายจับเมื่อวานนี้เนี่ย
เข้าประมาณสามจุดครับ
ซึ่งเป็นบ้านของภรรยาคนที่สี่
และช่วงบ่ายอาจจะมีเข้าภรรยาคนอื่นอีก
เนื่องจากว่าตรวจสอบพบว่ามีภรรยามากกว่าหกคน มูลค่าครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนคะท่านรอง มูลค่าทั้งเมื่อวานกับวันนี้เนี่ยน่าจะประมาณ หกสิบล้านดำเนินการต่อแน่นอนครับเพราะว่าถ้า จับกุมตัว

ในการลำเลียงยาเสพติดจากแนวชายแดนเข้ามาสู่พื้นที่ตอนใน
ก่อนที่จะ มาแพ็คยาเสพติด
ส่งกับบริษัทโลจิสติกที่ที่เราจับกลุ่มตัว
ที่เราเป็นสถานที่ที่เราจับกลุ่มผู้ต้องหาได้
ด้านเจ้าหน้าที่ปปศภาคห้าค่ะ เปิดเผยว่า

ถือเป็นตัวการค้ายาไอซ์และก็ยาบ้ารายใหญ่ของประเทศไทยนะคะ
มีภรรยาทั้งหมด หก คนอยู่ในหลายจังหวัด
และนายธัญเทพจะให้ภรรยาทั้งหมดถือครองทรัพย์สิน
ซึ่งก็คาดว่าน่าจะได้มาจากการค้ายาเสพติด
เพื่อใช้ฟอกเงินค่ะคือโอนทรัพย์สินให้ภรรยาหมดเลย